มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

คือการขอบันทึกการใช้โทรศัพท์มือถือของสามีคุณ

พอเขาปริ้นต์ใบบันทึกโทรศัพท์มาให้
เขาบอกคุณถึงขนาดตกใจเลย

แฟนโทรติดติดกันเป็นวินาทีนะคะ
วินาที หนึ่ง วินาที

มีการใช้โทรศัพท์ติดกันสี่ครั้ง

เป็นห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
หลังจากที่สามีเนี่ยได้มีการกินเลี้ยงและกลับแล้ว

ออกจากร้านเนี่ย แยกกันกับเพื่อนๆในสี่ทุ่มสิบ เก้า ค่ะเราดูจาก กล้อง ค่ะสี่
แต่มาใช้โทรศัพท์อีกทีนึงคือห้าทุ่มกว่า

แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามจะโทรหาคุณติด

แล้วคุณคุณเองก็เปิดเครื่องไว้ไม่ใช่เหรอ?
คือช่วงนอนจะปิดเครื่อง

รู้สึกตอนหกทุ่มถึงได้เปิดเช็ค
อีกสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวนี้ระบบโทรศัพท์
เขาทำกันได้คือการเช็คสัญญาณโทรศัพท์ว่า
ใช้โทรศัพท์หรือมีการโทรออกอยู่จุดตรงไหน

สามีของพี่เป็ดไปใช้โทรศัพท์อยู่ที่

แต่มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมือง

ขอโทษนะฮะบ้านคำเตยเนี่ยเป็นทางที่คุณสามี

ทางนั้นก็กลับได้แต่แต่ก็ไม่น่ากลับเลยค่ะ

คุณเป็ดบอกว่าตอนนั้นคิดเหมือนกับว่า
มีอะไรมาบังตาทำให้หาสามีไม่เจอ
ตำรวจเองนี่ก็ไม่เห็นร่องรอยด้วย

ใช่ค่ะ ที่บ้านคำเตยนี่ใช้คนเดินเท้าหาเลยนะคะ
ตามจุดพิกัดที่โทรศัพท์หมดสัญญาณตรงนั้น
ใช้ ทั้งตชดทั้งตำรวจเป็นร้อยเลยค่ะเดินทุกตารางนิ้ว

ไม่เจอเลยค่ะไม่มีวี่แววไม่มีใครเห็นทั้งรถและคน

ก็คิดไปหมดนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้น
คือหรือมีใครพาไปหรือยังไง
ลักพาตัวไปหรือเปล่า ใช่ค่ะหรือถูกข้ามโขงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดไปหมดค่ะใครกักตัวไว้หรือเปล่า
หรือ หรือโดนทำร้ายเอารถไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่หลังจากที่ตำรวจไปหาแล้วนะฮะ

เดินดูทุกตารางนิ้วตารางเมตรเลยไม่เจอเนี่ย

สามีหายไปสามวัน คุณเหมือนมีรางสังหรณ์อะไร
คืนนั้นได้ยินเสียง เสียงร้องที่หูอะค่ะ อืม
เป็นเสียงแฟนนะ เสียงร้องดังอ๊ะเสียง อ๊ะเหมือนเหมือนกันเจ็บ ค่ะครั้งเดียว โอ้ เจ็บ

แล้วนอกเหนือจากคุณและคนอื่นล่ะฮะมีสัมผัสอะไรบ้างไหมครับ

ไม่มีเลยค่ะ ใช่ มีแต่คุณได้ยินเสียงโอ๊ะ

ครั้งเดียวครั้งเดียวแต่ว่าหลังจากที่หายไปสามวันถึงได้ยิน
แล้วจะมีความรู้สึกหนึ่งอันนี้มามามามานึกได้ตอนหลังจาก เจอสามีแล้ว
จะมีความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ก็คือเหมือนเดินไปแล้วเราจะขนลุก

ค่ะพอเดินไปตรงไหนแล้วจะขนลุก
ก็เลยคิดว่าเราอาจจะเข้าวัยทองไม่เป็นอะไร
แต่จริงแล้วเนี่ยแฟนอาจจะมา

พี่เป็ดยังเชื่อเลยว่าณวินาทีนั้น สามียังมีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดว่าเสียชีวิตเลย

เพราะตำรวจบอกว่าถ้าเสียชีวิตต้องเจอ
ไม่เจอคนก็ต้องเจอรถทุกน้ำทุกบ่อ
ตำรวจบอกดูหมดแล้วไม่มีไม่เห็นไม่มี

แล้วประกอบกับการอยู่ในบ้านเราก็รู้สึกว่า
มันไม่มีอะไรมันมันเงียบไม่มีอะไร
ปกติหมาไม่หอนไม่มีอะไรเลย พี่เป็ดบรรยากาศภายในบ้านตอนนั้นอยู่ดีๆหายไปคนหนึ่งทุกคนเครียดหมด ค่ะก็ทำทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์
แต่เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของความเชื่อของคนอีสานอีกเรื่องหนึ่งด้วย

การทำบุญแจกข้าวเนี่ยคือการทำบุญหาคนที่เสียชีวิตแล้ว

ก็คือเวลาที่เขาจัดงานศพเรียบร้อยเขาก็จะทำบุญ
ทำบุญแล้วก็แจกพวกอาหารการกินให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นเขาเรียกการทำบุญแจกข้าวฮะ
เราก็เลยจะแก้เคล็ดด้วยกันว่าไม่กลับสักทีทำบุญแจกข้าวหาซะเนี่ย

คนที่เราทำบุญหาเราจะเอ่ยชื่อ ถึงจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเขาจะร้อน
คนมีชีวิตเนี่ยเขาจะกลับมาเขาจะอยู่ไม่ได้ในจุดนั้น

แต่เห็นบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอตามหาไม่เจอเนี่ย
พี่เป็ดเองต้องไปพึ่งร่างทรง

มีหลายรูปแบบบางคนก็บอกเดี๋ยวก็กลับมา

เนี่ยไม่ไม่ไม่เสียไม่ตายแน่นอนเดี๋ยวมาเดี๋ยว

ค่ะ คืออันนี้คือก่อนสงกรานต์นะคะ

พี่เป็ดไปประมาณกี่ร่างทรงจำได้ไหม

เอ่อ เจอ

แล้วไปบวชค่ะไปบวชประมาณยี่สิบหกพรรษา

แต่ว่าตัวเองจะต้องทำพิธีที่บ้านก่อน
คือต้องเปิดเปิดเจ้าที่เจ้าทางนะคะ

เห็นบอกพี่ไม่ ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะเริ่ม

เมษา ก็เกือบเดือนอีกสี่วันครบเดือนเนาะพี่

เราได้ปฏิทินนี้เราได้ขีดทุกวันว่า
วันที่หนึ่งที่สองที่สามหายไปแล้วนะ
นั่งขีดปฏิทินไปทุกวันทุกวันพอ พระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะนั่งต่อจะช่วย
ก็เลยตัดสินใจจุดธูปก็
ทั้งบ้านนี้ไม่มีที่ปากทูบเลยค่ะ
ขอบทเจ้าที่เจ้าทางขอหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ประมาณ สิบโมงเช้าของวันที่สอ

ถ้ามีใครทำอะไรให้กลับบ้าน
กลับไม่ได้นะให้บอก

ถ้ามีใครทำอะไรหรือใครไม่ให้กลับ
หรือใครทำอะไรหรือยังไงให้พี่มาบอก
จะไปรับ จะพากลับ

พี่ถ้าพี่จะกลับบ้านแต่พี่กลับไม่ได้

คืนนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษา

พอวันที่ ยี่สิบสี่ เย็นๆ

เราได้นั่งคุย

หนาว หนาว ขอผ้าห่มแล้วก็ช่วยพาผมกลับบ้านด้วย ค่ะ
ก็มีเพื่อนที่อยู่วังสามหมอ

หลวงพ่อ ช่วยเป็ดหน่อย
แฟนเป็ดเขาเนี่ยหายไปเป็นเดือนแล้ว
นะชะตาชีวิตว่าอ๋อคนคนนี้

แล้วจิตแวบหนึ่งก็บอกว่า
ตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในน้ำ
อาตมาก็เลยให้โยมเป็ดนะ

ขอขมาพระภูมิเจ้าที่
แม่ธรณีแม่คงคา
ลุกขเทวดาทั้งหลาย

อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ

พระภูมิเทวดาขมามิหัง
ในเวลาทุ่มสิบเก้านาที
ก็พอให้โยมเป็ดจุดธูปเก้าดอก
แล้ว เบิกแม่ธรณีเบิกแม่คงคา

เพื่อให้เปิด ว่าให้เห็นศพ

ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
เดินขากระเพกกระเพกขึ้นมาแล้วบอกว่า

แล้วขอผ้าห่มให้ผมด้วยผมหนาวจริงๆ

นั่นคือ แวบที่เราเห็นในสมาธิ
ตื่นเช้าขึ้นมาอาตมาภาพก็เลย
โทรไปหาโยมเป็ดบอกว่า

แฟนเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตจริงๆ

กกอะไรนี่แหละอาตมาจำไม่ได้นะ โยมเป็ดก็เลย
ไปที่โรงพักไปบอก อ่าที่โรงพักว่า
แฟนเสียชีวิตแล้วจริงๆให้ค้นหาตามห้วย หนองคลองบึง
โอเคเพราะหลังจากที่จุดทูปบอกสามีแล้วเนี่ย
บอกว่าในวันถัดไปเนี่ยก็พบสามีเลย
ใช่เวลา เดียวกันที่ปักธูปลง ถูกไหมครับ
เวลาเดียวกันเลย แล้วไปเจอได้ยังไง ค่ะ
ตำรวจโทรมาบอกว่า พบรถจมน้ำ
อยากให้พี่เดินทางมาที่นครพนม
อันนี้ก็เลยบอกตำรวจว่า ญาติมีญาติอยู่เยอะนะคะ
ญาติก็เลยว่าดู ว่าเป็นรถสีอะไร
เลขทะเบียนเท่าไหร่ก่อนเป็นไรถึงค่อยไปอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แต่คุณมั่นใจแน่คือหลังจากนั้นอีกยี่สิบนาที
คุณไปเห็น เฟซบุ๊ก ค่ะ เฟซบุ๊ก ไลน์ก็ขึ้นมาเต็มเลยทีนี้

ขึ้นมาเป็น กระจกรถเห็นตำรวจถือกระจกรถขึ้นมา
ก็ยัง ไม่มั่นใจ
พอไปสักพักก็ ใน เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นเขาชูป้ายทะเบียนรถ
ใช่ไหมฮะพอเห็น แน่ใจได้เลยว่านั่นคือสามี ก็ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่เป็ดก็รู้ว่าเป็นสามีตัวเองแน่ๆพร้อมกับข่าวที่ออก ใน ออนไลน์ทั้งหมดค่ะ ครับ
ก็คือขออนุญาตนะครับเพราะว่าภาพบางภาพอาจจะ เป็นการไปกระทบกระเทือนใจ

ค่ะ อันนี้คือภาพในเหตุการณ์วันนั้นที่ทางเจ้าตำรวจเองเนี่ยได้มีการพบรถนะฮะ
แล้วก็ได้มีการลงไปนะฮะเพื่อที่จะนำรถขึ้นมานะครับ
ก็เป็นภาพอย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่ามีการชูทะเบียนรถขึ้นมาอย่างนี้คุณผู้ชม

ซึ่งทำให้ทางคุณเป็ดเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะครับว่า
เป็นรถของสามีจริงที่หายไป
มั่นใจว่าสามีตัวเองเสียชีวิตก็เพราะข่าวที่แพร่สะพัดในทางออนไลน์ก่อนเลยล่ะ

ทั้งหมดใช้เวลาที่สามีหายไปทั้งหมดกี่วันคะ

จุดที่พี่ไปพี่เป็ดไปหาสามีตามที่โทรศัพท์การใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้าย
กับจุดที่สามีเสียชีวิตอยู่ไกลกันไหมคะ

เพราะบริเวณนั้นจะออกมาจากบ้านของประชาชน

ค่ะสามารถกลับได้เส้นทางนั้นก็กลับได้ครับ
ขอโทษนะฮะจุดเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่าฮะ

ไม่ถึงน่าจะเหมือนมีอะไรมาบังไว้
คือหมายความว่าในช่วงที่คุณปูพรมหากันเนี่ย
ระหว่างเดินไปเนี่ยเห็นข้างหน้านี่มีเสาโทรศัพท์

แสดงว่าตำรวจตำรวจตชดก็มองข้ามไปจุดตรงนี้ไปเหมือนกัน
ค่ะมันไม่เห็นรอยอะไรเลยไม่มีรอยชนเลย
เหมือนกับเขาอยู่ตรงเนี้ยแต่เรามองข้ามไปตรงนู้นเลย

โดยที่ไม่ได้สงสัยว่าเขาอยู่ตรงนี้

รอยรถที่จะลงมาเนี่ยก็ไม่มีเหรอ

ค่ะรอยชนรอยอะไรตำรวจบอกไม่เห็นอะไร

ถ้าเกิดว่ารถพี่เขาจะเหาะมาแล้วลงน้ำเลย

คาดว่าน่าจะเรียบตามไหลทางนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ ลอยลงเลย

เพราะว่าเป็นห้วยห้วยที่สูงห้วยชัน
ซึ่งก็แปลกอีกว่าทำไมจะต้องขับรถอ้อมตรงนั้น
เพราะกว่าจะกลับมันอ้อมอีกเป็นหลายสิบกิโลถูกต้องไหมฮะ

ห้วยบังกอบังกอนี่คือ
เหมือนกับ บังไปหมด มี กอไม้มีมี ต้นไม้ไผ่อะไรเยอะนะคะมันก็เลยบังบัง
เห็นห้วยนะคะ บางแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย ค่ะ
ห้วยนั้นมันก็มีอะไรบังก็ไม่รู้ด้วย ค่ะตรงนั้นมันประกอบกับเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพด้วยตรงนั้น

จากกล้องติดหน้ารถ ของสามี

โปรดติดตามตอนต่อไป